ไอ้คำว่าไม่มีค่าดีเกินไป
เขาเห็นแล้วเหมือนเหมือนเหมือนสัตว์เลื้อยคลานเขาถึงไม่สนใจ
แล้วเขาเป็นคนทำผิดนะจิตใต้สำนึกเขาทำไมไม่มี

ไม่เคยแม้แต่จะขอโทษมองหน้าหรือ สายตาแววตาที่เป็นมิตรเราเราไม่เคยได้รับ
ลำบากนะโถถ้าลูกฉันอยู่คงไม่ลำบากอย่างนี้
โถถ้าเป็นลูกเขามั่งจะทำยังไงอะ
นี่ลูกฉันก็นะฉันฉันจะทำยังไงอะตายไปแล้ว
ถ้าสมมุติฉันทำว่าเอาเอาเอาลูกฉันคืนได้ไหมฉันไม่เอาตังค์
มันทำไม่ได้ แล้วมันก็พูดอะไรไม่ได้
แล้วลูกฉันดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีลูกฉันดี
โถฉันนั่งน้ำตาไหลฉันกลับมานะฉันก็นั่งบนโซฟาในบ้าน
แล้วก็รูปลูกฉันอยู่ตรงเนี้ยฉันยังมองอย่างเดียวจะไปไหนอะ

ใช่ฉันกลับมาฉันไม่พูดใส่ฉันก็ใส่กุญแจ
แม่หนิงดีใจนะแม่หนิงนอนนึกว่าเดี๋ยวเราไม่สบายพาหลังอะ
แม่หนิงก็นอนมองเพดานตอนมาพักฟื้นอะ แล้วบอกเจ้าพระคุณเฮ้ย
ตลอดรอดฝั่งอย่าเป็นอะไรนะอยากเจอลูก ลูกกลับมาเป็นด็อกเตอร์อายุยี่สิบเก้าดีใจจังเลยด็อกเตอร์ที่ในโทรทัศน์มันมีแต่แก่ๆ ฉันพูดของฉันเอง
ฉันดีใจแล้วมาก็ดีใจมากบอกเป็ดแม่ดีใจนะ
ที่เป็ดเป็นดรมาหาแม่แม่ไม่เคยคิด

แต่สุขภาพจิตไม่ดีแน่นอนค่ะ
เพราะมันนึกถึงทีไรมันก็เจ็บ
เจ็บลึกๆเจ็บลึกๆ
เพราะอะไร แม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่แม่ก็ไปฟังใช่ไหมคะ
ก็รับรู้กับสิ่งหลายๆสิ่งที่เขาแสดงออกกับเรากับเราเนี่ย
คือมันมัน มันเจ็บ
ก็คือตั้งแต่สูญเสียลูกไป
คือน้องนุ่นเนี่ยคือ เขาเป็นแก้วตาดวงใจของคนในครอบครัว
เขาจะเป็นคนดูแลคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องนะคะ
คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีแม้
แต่สักวันเดียวที่เราจะไม่ ไม่คิดถึงเขา

เขาฝั่งนู้นมองแบบ

เขาเห็นแล้วเหมือนเหมือนเหมือนสัตว์เลื้อยคลานเขาถึงไม่สนใจ
ฉันเดาว่าอย่างนี้แหละ
เรื่องเป็นไม่มีค่าที่เราเพาะไป
เขาเห็นพวกเราเหมือนเหมือนอะไรแหมเหมือนคนไม่มีค่าอย่างเงี้ย
อย่างอะไรแต่เราว่าพูดเหมือนเหมือนเหมือนอืม ถ้า
พวกพวกสามล้อเขาคงไม่มองเลยอะเคลียร์ทิ้งเลยอะ

ปีที่ผ่านมาเราและญาติทุกคนนะคะแบบ เหมือน
เหมือนเราอาจจะแบบว่าทุกคนมีกรรมอะค่ะได้มาเจอกัน
และเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาตลอดนะคะ

ว่าเราเนี่ยแบบเสียใจ

แต่ว่าเขาแบบ อืมเหมือนที่คุณแม่พูดนะไม่รู้เขามองเราเป็นยังไง
เขา ไม่เคยแม้แต่จะขอโทษมองหน้าหรือ สายตาแววตาที่เป็นมิตรเรา
เราไม่เคยได้รับจาก จาก ฝ่ายเขาเลยอะค่ะ ฝ่ายเขา
สะท้อนใจ พูดง่ายๆคนที่ เขามาเป็นพยานให้เราอะ
เขายัง เมตตาเราอะเอาง่ายๆ
แล้วเขาเป็นคนทำผิดนะจิตใต้สำนึกเขาทำไมไม่มี
ตอนที่พบกันที่ศาลเนี่ยได้ เอ่อได้ทักทาย ใช่ค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ฉันจะบันทึกไว้ทุกคำพูดที่เขาพูดไว้

ไม่ได้มีจังหวะพบหน้ากันใกล้ พบกัน
พบกันค่ะแต่เขาก็ไม่ได้ พูดกับเรา
เป็นมิตร อ๋อ

เขาไม่ได้พูดกับเราในทางเป็นมิตร

อยากอยากจะได้เงินนะกูละมึงก็สู้กันให้นานไปเถอะ

ในทางประจำรวจ
หัวใจสักที

นี่มันเรียกได้

แน่นอน

เราก็ไม่คิดเลย

พุทธรรมพิชาสุดที่สุดที่สุด
โปรดติดตามต่อไป